เปลี่ยนจากความชอบมาเป็นอาชีพสุดยอดสร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ
อีกหนึ่งอาชีพเขาว่ากันว่าต่อวันเนี่ยรายได้เป็นหมื่นเลยนะ
นี่เลยครับกับอาชีพแบบนี้หนูพุกอบโอ่ง

เออเอางั้นไปดูหน่อยสิหนูจ๊ะสร้างรายได้ดีแท้ล่ะ
เผา มีทั้งหนูทั้งปลา

ที่นี่นะฮะอยู่แถวตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
จากการสอบถามคุณเทพมนูลบุญปกเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ย
รับซื้อหนูพุกมาเลี้ยงนะใช้เวลาเลี้ยงประมาณสัก หกถึงเจ็ด เดือนเอาเป็นว่าเลี้ยงให้มันแบบเหมือนขุนให้มันโตใหญ่อ่านี่เป็นวิธีของเขานะ
เมื่อโตได้ที่แล้วก็นำมาชำแหละเครื่องในออกแล้วปรุงรสด้วยเครื่องเทศ
ก่อนที่จะนำหนูพุกไปอบโอ่งก็ใช้ความร้อนจากเตาภายในโอ่งมังกรนี่แหละ
ไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจะทำให้หนูพุกเนี่ยมันสุกและได้สีสันที่สวยงาม
ทางร้านขายในราคาประมาณตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
สร้างรายได้ดีมัน แล้วแต่ขนาดไงอืม
ส่วนใหญ่จะเลือกหนูพุกที่มีน้ำหนักประมาณสักห้าร้อยกรัม

บางตัวมันใหญ่หนูหนักเป็นกิโลเลยเหรอ อะ ตัวใหญ่นะใช่
คือเขาบอกว่าเหมือนอยู่ในโอ่งเนี่ยความร้อนมันทั่วถึง
กรอบนอกนุ่มในประมาณนั้น
แล้วเมนูของเขาเนี่ยสามารถสร้างรายได้วันละ
หมื่นบาท ขายได้เท่าไหร่ สามสิบถึงห้าสิบ ตัว ต่อวันนั่นน่ะโอ้โหเห็นรายได้แล้วแหม โหวันละ
อยากจะจับหนูที่มีไปสร้างรายได้บ้างจังเลย
หนูคุณรายได้วันละเป็นหมื่นเลยเหรอ โอ้ถ้าหนูผมมีแต่เสีย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มี หนูคุณไม่ไม่ได้มีแต่เสียคุณมีแต่เสีย
เอางี้ละกันทางร้านเขายังมีเมนูปลาด้วยนะปลาเผาเขาก็มีปลาเผาเขาก็อร่อยด้วย
เอางี้ละกันเราขึ้นหมายเลขของทางร้านให้แล้วหมายเลข โทรศัพท์นะครับลองโทรไปสอบถามกันดู จ้ะ
จะกินหนูอบโอ่งจะลองทานก็ไม่ได้ว่าอะไรกันขณะเดียวกันปลาเผาอันนี้ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพลองสั่งทานกันดูนะครับ